กัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราว
เหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
วิกกี้สุจิรา
เอาละค่ะ
ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ

และคุณวิกกี้นะคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวพระเอกนางเอกของเราในวันนี้ค่ะโอ้ยผู้ใหญ่ถึงต้องแบบลุกขึ้นยืนดูเลยนะคะ

หล่อยิ่งกว่าในจอยนะคะอ่า เอาละกล้องแพน
คุณวิกกี้คะทุกท่านอยากเก็บภาพนะคะความทรงจำให้กับทั้งคู่ค่ะ นะคะ ทักทายแขกผู้มีเกียรตินะคะญาติผู้ใหญ่

เรียนเชิญทั้งคู่ค่ะ
ขอบคุณภาพให้กับคุณผู้ฝ่าย
ขอบคุณภาพให้กับคุณผู้ฝ่าย
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ขอบคุณภาพให้กับคุณผู้ฝ่าย
อย่าลืมแมสตัวเลยค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวคะอย่าช้าค่ะเพื่อนเจ้าบ่าว
ขอบคุณภาพให้กับคุณผู้ฝ่าย
ขอบคุณภาพให้กับคุณผู้ฝ่าย
โอ้โห

อย่าเพิ่งรีบขึ้นมาครับค้างไว้ก่อนนะครับ
ว่า
พอจะขึ้นกดลง
วันเดียว
เรียนเชิญนะคะ
ติผู้ใหญ่นะคะ ญาติผู้ใหญ่ของทั้งสอง